เมื่อกี้เราไปทานส้มตำหลากหลายสารพัดเมนูตำกันแล้ว
จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพสำหรับการตำที่สร้างรายได้ดีมาก
เขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับคนตำเนี่ยวันละห้าถึงหกพันบาทเลยนะ
อยากรู้ไหมว่าอาชีพที่ว่านั้นตำอะไรไปหาคำตอบกันค่ะ
มาที่ตลาดนี่เลยตลาดสดโอท็อปอบจสุรินทร์
อยู่ตรงข้ามกับด่านสุรกากรช่องจอมอยู่ที่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิง
จังหวัดสุรินนี่เองนะคะ ไปพบกับร้านขายน้ำพริก
นี่ตำน้ำพริกนั่นเองไม่ได้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
แต่ตำน้ำพริกร้านนี้ขายดีมากลูกค้าเนี่ยคุณเห็นไหม
เยอะมากแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะขายดิบขายดีจริง
ไปสำรวจดูหน่อยซิว่าทำไมร้านน้ำพริกร้านนี้ถึงขายดิบขายดีขนาดนี้
ก็เพราะว่าน้ำพริกที่ร้านเขาตำแบบสดก็คือตามสั่งตำตามสั่งนั่นเอง
มีทั้งน้ำพริกปลาทูน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกมะเขือ
น้ำลายแตกแล้วก็มี คนยืนรอและดิฉัน
ขอกินน้ำลายแป๊บนึง อะต่อนะคะคือลูกค้าที่เขาไปซื้อเขาสามารถสั่งได้ว่า
เอารสเผ็ดมากเผ็ดน้อยตำแบบนั้นไม่ใส่อันนี้ใส่อันนั้นเพิ่มไป
เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรก็ได้แล้วแต่เลยตามใจชอบก็คือเป็นตำตามสั่งนั่นเอง
ก็สอบถามไปยังคุณพี่โสภานะคะเป็นแม่ค้าเนี่ยคุณพี่ที่เป็นแม่ค้าคนที่ตำอยู่เนี่ย
เธอก็ล่าว่าว เล่าว่า ขอบคุณค่ะ เธอก็เล่าว่าขายน้ำพริกตำสดแบบนี้มาหกปีแล้ว
โอ้โหขายอยู่ที่นี่หกปีแล้วนะตำกันแบบโอ้โหเนี่ยตำทุกวัน
นี่น้ำพริกปลาทูก็จะแกะปลาทูใส่แล้วก็ตำอยากได้แบบไหนก็บอกกันเลย
เด็ดเคล็ดลับนะคะก็อยู่ที่วัตถุดิบนี่แหละที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
เพราะว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยสดใหม่เสมอ ที่สำคัญใครชอบทานน้ำพริกปลาร้า สุดยอด
น้ำพริกปลาทูปลาร้าปลาร้าของร้านนี่ทำเอง ทำปลาร้าเองไม่ได้ซื้อ ทำเองนะ
แล้วก็ขายราคาไม่แพงด้วยถุงละยี่สิบบาทแบบนี้คุณโอ้โหเยอะมาก
ไม่เกินห้าสิบบาทอะสั่งมาเถอะส่วนผักเนี่ยลูกค้าก็เลือกกันไปเลยตามใจชอบนะคะ
แล้วแต่เลยไม่แพงนะป้าแกบอกว่าขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ
รายได้ก็อย่างที่บอกแหละก็ไม่ได้มากมายอะไรก็วันหนึ่งก็ ห้าถึงหกพัน
บาทนะแต่เสาร์อาทิตย์ก็น้อยหน่อยแหละก็ได้แค่ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้นเอง
วันหนึ่งห้าถึงหกพันเลยนะ น่าจะดีนะเป็น เป็นอาชีพเสริมใช่ไหม เออ
เป็นอาชีพหลักได้เลยอะ สนใจไหมคุณลองไปฝึกตำ วันละห้าถึง
คุณลองคำนวณดูทุกวันนี้คุณได้ถึงห้าถึงหกพันหรือเปล่า
ถ้ามันมากกว่าคุณน่าจะลาออกได้แล้วนะ
มันไม่น่าจะคิดยากอะไรหรอกคุณชนะ
พร้อมไหม ไป
เดี๋ยวก่อนรอฟังดิฉันอ่านข่าวก่อนใจเย็นได้ไปแน่ไม่ต้องห่วง

ได้ไปเดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจบรายการแล้วก็ไปทานอะไรกัน